เอามาดูต่อกันที่หนุ่มหล่อคนนี้ดีกว่านะคะ
สำหรับพี่ป้องนวัดพิธีกรเศรษฐีป้ายแดงของช่องไทยรัฐทีวีของเรา
ช่วงนี้คุณพี่เขาฮอตซะละเกินนะคะ
ทั้งงานพิธีกรงานละครก็มีออนแอร์ให้ได้ติดตามกันอยู่นั่นเองนะคะ
คือตอนนี้เนี่ยงานแสดงในไทยมีให้เห็นกันอยู่เลยเนาะ
ออนกันตอนนี้ที่หลายคนทั้งรักทั้งเกลียดแหละบทขุนแผนเขาเนี่ยนะ

แต่ที่หลายคนก็อยากอัปเดตว่าเอ้าแล้วผลงานที่จีนตอนนี้เป็นยังไงเนาะ
เข้าใจแหละเรื่องสถานการณ์โควิดหลายอย่างก็ต้องหยุดชะงักไป
แล้วยังไงดีเจ้าตัวก็คิดถึงแฟนที่นู่นด้วยนะคะ
เห็นบอกว่าหากมีโอกาสอยากจะไปประเทศจีน
แต่ตอนนี้เนี่ยก็ทางนู้นเขามีเอาละครที่ไทยไปรีรันอยู่บ้างคุณผู้ชม
ส่วนที่หลายคนมองว่าคลื่นลูกใหม่จะกลบพี่ป้อง
ป้องบอกเลยโอ้โหรุ่นนี้ไม่มีซีเรียสค่ะ
ว่าเป็นเรื่องธรรมดาของวงการแล้วก็ตอนนี้ด้วยนะคะ
เจ้าตัวก็หางานด้านอื่นอย่างที่บอกไป
พิธีกรก็ต้องมาชิมลางแล้วเศรษฐีป้ายแดงเรตติ้งกำลังมาเลย
เจ้าตัวบอกว่าแอบติดใจนะแล้วก็อยากจะพัฒนางานด้านนี้ไปพร้อมกับงานแสดงด้วยค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนบอกว่าพอเห็นหน้าพี่ป้องแล้วมันการันตีเหมือนมีเขียนไว้ที่หน้าผาก ยังไง
คือคนเจ้าชู้เจ้าตัวบอกว่าไม่ซีเรียสอีกแล้ว

แล้วก็เรื่องที่นักแสดงรุ่นน้องตรงกฤษกรกำลังมีความรักกับน้องเบสเนี่ยนะคะ
ป้องเขาดีใจด้วยส่วนตัวเองเนี่ยอยากจะมีความรักเหมือนรุ่นน้องหรือเปล่าไปฟังค่ะ
เป็นอะไรที่อยากทำอยู่แล้วแต่พิธีกรก็ยังต้องเรียนรู้กันไปเรื่อยๆครับละครก็ยังต้องเรียนรู้แต่พิธีกรมันก็ยังใหม่มากอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ ศึกษาอย่างทำไทยรัฐยังจะมีน้องน้องตอกับน้องอาร์มที่เขาแบบเป็นพิธีกรแบบเซียนอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็จะดูจังหวะเขาอะไรเงี้ยก็คือบทบาทอะไรเงี้ยมัน ใครจะนางร้ายในละครตัวจริงเขาก็ไม่เห็นจะร้ายสักคนเขาก็ดีทั้งนั้นอะไรเงี้ย นางเอกในละครตัวจริงอาจจะไม่ดีก็ได้คือมันเป็นการทำงานเป็นการแสดง
มีความรักอะไรก็ดีครับอยากให้จะพูดอะไรก็เขามีความสุขก็ดีแล้ว

ไม่เกี่ยวนี่เค้ามีก็ไม่ได้เกี่ยวกับเราเรามีเราก็พร้อมเดี๋ยวก็มีเอง